ปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่า

ไม่รู้มีคุณผู้ชมที่ศึกษามาจากโรงเรียนนี้หรือเปล่านะคะ
โรงเรียนศึกษานารีนั่นเอง

เข้าโรงพยาบาลเมื่อกี้นี้เลย
ก็ออกมาโพสต์ภาพกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับ

โดยก็มีข้อความบนภาพนี้เลยคุณผู้ชม
เห็นเลยว่าน้องแต่ละคนเนี่ยไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่ไหน

อย่างเช่นคณะแพทยศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์
พร้อมกับชื่อมหาวิทยาลัยของรัฐบาลชื่อดังทั้งนั้นเลยค่ะ
ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็สอบติดนะคะ
โดยผู้โพสต์ก็ระบุแคปชั่นไว้ว่า
หกทับสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนศึกษานารี
คนรีทวิตภาพนี้กว่า สองพัน ครั้ง
แล้วก็หลายคนก็ชื่นชมนะคะ
ในความเก่งและก็ความสามารถของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก
ได้สอบถามไปยังอาจารย์ทานทองพวงประเสริฐ
อาจารย์ประจำชั้นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม

ซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ตรงกลางในภาพนี่แหละค่ะ
อาจารย์บอกว่าภาพที่เห็นนี้เนี่ยเป็นนักเรียนสายวิ
ยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของห้องเรียนโครงการพิเศษ
ที่ชื่อว่าโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี
โดยก็มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนค่ะ
ซึ่งทั้ง ยี่สิบเก้า คนนี้นะคะก็สามารถสอบติดมหาวิทยาลัยของรัฐบาล
แต่นอกจากห้องเรียนห้องนี้แล้วเนี่ยจริงแล้วก็ยังมีห้องเรียนอื่น
สอบได้ทั้งห้องเหมือนกันซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ
ปีนี้มีนักเรียนของโรงเรียนศึกษานารีสามารถสอบติดมหาวิทยาลัยของรัฐ

เป็นการส่งเสริมทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีใน ห้าร้อย โรงเรียนทั่วประเทศ
โดยนักเรียนก็จะได้รับการเรียนวิชาเสริมทั้งวิทยาศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์
รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นกว่านักเรียนปกตินั่นเองนะคะ
ชื่นชมน้องทุกคนนะคะเก่งจริง

แต่น้องที่แอดมิชชั่นไม่ติดก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เก่งนะ

อยู่ที่ว่าเรานักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ย
จะสามารถนำเอาความรู้เหล่านั้นมาใช้ในชีวิต
แล้วก็ใช้ต่อยอดก้าวหน้าในอาชีพได้มากน้อยแค่ไหน
นี่ไงจุฬาไงตอนสอบติดแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
อุ้ยคุณพ่อกรี๊ดเลย คุณพ่อกรี๊ด

รุ่นแรกสุดเลยก็ลุ้นตุ้มต่อมเหมือนกัน

แล้วคือตั้งใจว่าอยากเข้าอักษรเพราะอยากเรียนสายภาษาใช่ไหมครับ
ปรากฏว่าตอนนั้นเขาจะมีให้ลองคำนวณคะแนน
คะแนนออกมาเนี่ยห้าสิบห้าสิบว่าติดหรือไม่ติด

ปิดซอยเลี้ยงเลยไหมปิดหมู่บ้าน

ต้องการจะสื่ออะไรลูก เปล่าเห็นพี่มินพูด
ว่าเป็นอันแรกเลยอ๋อ รุ่นเรารุ่นสุดท้ายค่ะ อืมแต่ของมินของมินเป็นรุ่นแรก จริงๆที่ อ อกมาใช้ แต่ จริงๆ แต่จะบอกว่า entrance ยากกว่านะ คือคุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าระบบ เป็นentrance ค่ะเป็นเรื่อง entrance ค่ะ หนัก กว่าอืม
Entrance ของพี่มิวยังสอบสองครั้งป่ะคะ ครั้งเดียวใช่ไหมสอบสอบเป็น entrance ครั้งเดียว
ก็เลือกเลือกอันดับได้ใช่เลือกอันดับคือฟังแล้วคือช็อกมากตรง
ที่ว่า มันดูมีโอกาสน้อยแล้วมันเป็นครั้งเดียวในชีวิต คนทั้งแบบ แต่ด้วยความ
เป็นเด็กเกเลพอสมควรไม่ได้ไปเอนทรานซ์อะไรกับเขาหรอกเลือกมหาวิทยาลัยเอก
ชน ใช่ตั้งใจเลือก เอกชนตอนนั้นทำงานทำงานตั้งแต่อายุสิบ สอง ทำงานแต่เด็กก็เลย อ๋อคือเลือกตั้งใจเลือกไว้ เลย อ๋อใช่พี่มิว อืม
ไม่ใช่ก็เลยนี่ไงก็เลยเหมือนที่น้องมิ้นบอกเป็นกำลังใจให้ใครที่อาจจะสอบไม่ได้

เราเรียนที่ไหนก็ได้ขอให้เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจ
สามารถทำงานในอาชีพในฝันของเราได้
พี่มิ้วก็ได้ทำงานในอาชีพที่เราฝันแล้วก็เราอยากทำ
ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยรัฐบาลหรือมหาวิทยาลัยที่อันดับท็อปอะไร
ก็ภูมิใจในความสามารถได้
ที่ไหนก็เหมือนกันอยู่ที่เรานี่แหละอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
ขวนขวายได้ขนาดไหนนะคะ